ตอนนี้ใครไม่ตามข่าวการเมืองเนี่ยไม่ได้เลย
หลายคนสนใจเด็กรุ่นใหม่เองก็สนใจ
เพราะว่าเราไม่ได้เลือกตั้งกันมานานแล้ว
แต่ละพักการเมืองก็คึกคักกันอย่างเต็มที่
ล่าสุดนะคะวันนี้เนี่ยวันสุดท้ายแล้วในการหยั่งเสียงว่า
ใครจะได้เสียงข้างมากในการที่จะได้เป็นหัวหน้าพักประชาธิปัตย์
ซึ่งเขาบอกว่าสมาชิกเดินทางมาลงคะแนนกันอย่างคึกคักเลย
รักษาการหัวหน้าพักเองก็บอกว่าคืนนี้รู้แน่แล้วล่ะ
ว่าใครจะได้รับการหยั่งเสียงสูงสุดและมีโอกาสได้เป็นหัวหน้าพัก
โดยบรรยากาศเนี่ยนะคะมีสมาชิกทยอยมาเดินเดินทางมาลงคะแนนที่พักอย่างต่อเนื่อง
หลังจากที่ หนึ่ง พฤศจิกายนที่ผ่านมาเนี่ยมีการเปิดให้ลงคะแนนผ่านแอปพลิเคชัน
แต่สุดท้ายเนี่ยมันขัดข้องอะค่ะก็เลยอะเอาแบบแอนาล็อกง่ายนี่แหละ
มาลงคะแนนกันแบบตัวต่อตัวอย่างนี้เลยแล้วกัน
นายจุลินลักษณะวิสิทธิ์รักษาการหัวหน้าพักนะคะก็บอกว่า
คืนนี้น่าจะรู้ผลแล้วล่ะว่าคะแนนการหยั่งเสียงทั้งหมดเนี่ยจะไปตกอยู่ที่ใคร
แล้วก็คิดว่าทุกอย่างก็น่าจะราบรื่น
จะมีการนำรายชื่อเข้าสู่ที่ประชุมใหญ่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้แน่นอนค่ะ
ตามข้อบังคับก็อยู่ที่สมาชิกของที่ประชุมใหญ่
หรือของที่เป็นองค์ประชุมของที่ประชุมใหญ่จะเป็นผู้เสนอชื่อนะครับ
ว่าจะเสนอชื่อเท่าไหร่ก็ต้องมีผู้รับรองไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่งขององค์ประชุมใหญ่ นะครับ
แล้วก็หลังจากนั้นก็จะมีการลงคะแนน ก็ขึ้นอยู่กับข้อเท็จจริงว่าการลงคะแนนจะเป็นอย่างไร
ก็ทุกท่านก็อยู่ในฐานะที่ได้รับการเสนอชื่อได้ครับ
โดยวันนี้เขาจะปิดการลงคะแนนหกโมงตรงช่วงเย็น
แล้วก็พักจะให้ผู้สมัครสามคนมาพิจารณาร่วมกันในการเปิดดูผลการหยั่งเสียง
ก็จะมีผู้สมัครเขาจะใช้กุญแจห้าดอกในการเปิดดูผล
เดาไม่ยากหรอกนะว่าใครจะมานั่งเป็นผู้นำของพักนี้

สมาชิกก็อาจจะอยากเปลี่ยน

วิธีการเลือกนายกก็ใหม่มันใหม่ไปหมดเลย